ไปดูเรื่องราวหัวร้อนกันหน่อยนะคุณผู้ชมมีคุณลุงคนหนึ่งเขาก็ขับรถบนทางด่วนใช่ไหม
แต่ว่าดันไปขับรถบนช่องทางฉุกเฉินที่เป็นหลายทาง
ที่เขาอยู่เขาก็เลยเรียกตักเตือนว่าอย่ามาขับแบบนี้มันขับไม่ได้
สุดท้ายหัวร้อนนะฮะแล้วก็แบบทำนู่นทำนี่เต็มไปหมดเลยอะฮะ
คุณผู้ชมไปดูพฤติกรรมเขาแล้วกันแต่เขาอ้างว่าเขาถูกกันแกล้งนะครับ

ผมบอกว่าช่องฉุกเฉินก็ห้ามวิ่งครับพี่ ผมไม่คุยกับคุณหรอก เออผมไม่คุยกับคุณหรอก

เจ้าหน้าที่แล้วก็หาว่าถูกกันแกล้งก็รถคุณก็ยังจอดอยู่ช่องฉุกเฉินเนี่ยเนี่ย
คนหนึ่งเผยแพร่ไปในโลกออนไลน์
ผู้ชายคนนี้สวมเสื้อขาวอายุก็เยอะแล้วเนี่ยนะครับ
กำลังยืนโต้เถียงกันกับผู้ชายอีกคนนึงซึ่งคาดว่าเป็นเจ้าหน้าที่บนทางด่วน
แล้วก็ถูกเรียกตักเตือนเพราะว่าเขาไปวิ่งบนช่องทางที่เป็นไหลทาง
แล้วก็เป็นช่องทางฉุกเฉินไม่พอใจต่อว่าเจ้าหน้าที่กลับใช้มือ
ปัดโทรศัพท์มือถือที่กำลังบันทึกภาพอยู่แล้วบอกว่าเขาถูกกันแกล้ง
สุดท้ายก็ทำเป็นนู่นนี่นั่นกระฟัดกระเฟียดแล้วขับรถออกไปเลยนะครับ
ทีมข่าวเราตรวจสอบคลิปนี้แล้วทราบว่าผู้โพสต์คือนายจิรวัตรนกดีนะฮะ
เป็นเจ้าหน้าที่ของการทางพิเศษด่วนกาญจนาครับ
คุณจิตรวัตรบอกว่าขณะที่เข้าเวรปฏิบัติหน้าที่อยู่ก็ขี่รถจักรยานยนต์มาตรวจเส้นทาง
ตั้งแต่ด่านเก็บเงินเทพารักษ์มุ่งหน้าไปยังด่านเก็บเงินสุขสวัสดิ์ นะฮะ
ซึ่งขี่มาช่องทางซ้ายสุดซึ่งเป็นช่องทางฉุกเฉินนะฮะ
จู่ก็รถยนต์คันนี้ขับตามหลังมาในช่องทางเดียวกัน
เขาส่งสัญญาณมือว่าให้ออกไปตัวนี้วิ่งไม่ได้เพราะไว้สำหรับคนที่เกิดเหตุฉุกเฉินมาจอดเท่านั้น
แต่รถคันนี้ไม่ยอมเปลี่ยนช่องทางไปขับจี้จี้จี้ท้ายเข้ามาอย่างกระชั้นชิด
ก่อนที่รถคันนั้นจะแซงไปจากนั้นผู้ชายในรถในคลิปเนี่ย
เปิดประตูลงมาหาเขาพร้อมกับโต้เถียงเขาแล้วก็เขาเนี่ยก็เลยควักโทรศัพท์ขึ้นมาอัดคลิป
แต่ว่าถูกผู้ชายคนนี้เอามือปัด นะฮะไปฟังเสียงเขาหน่อยนะครับ คือเขาเปิดกระจกแล้วก็เอ้ยเปิดประตูแล้วเขาเดินลงมาเลยพอเดินลงเราคล่อมมอเตอร์ไซค์อยู่สักพักพอเราก็นึกว่าเขาหยุดแค่นั้นเขาไม่หยุดเดินเข้าไปอีกแล้วก็ประมาณพูดแบบรุนแรง
เราบอกโอเคพอเราไม่ต้องเข้ามาแล้วก็คือจบจบไปอย่างเงี้ย แต่เขาก็เดินเข้ามาปีเราก็เลยลงจากรถแล้วก็หยิบกล้องพอหยิบกล้องโทรศัพท์ถ่ายปุ๊บก็ อย่างที่เห็นในคลิป ล่าสุดนะฮะนายอิทธิพลนาคนาคมนนะฮะซึ่งเป็นคนขับรถคันนั้นแหละชายเสื้อขาวเนี่ย
เดินทางมาแล้วที่สอนอทางด่วนนี่แหมพอเห็นหน้ากันก็จับมือกันตามเคยแล้วฮะ
อารมณ์เย็นลงคุยกันหัวเราะคิกคักกันไปนะฮะ
เข้าไปที่สนทางด่วนบางพีสุขสวัสดิ์ไปพูดคุยนะฮะ
ก็ชี้แจงกันเป็นอันเข้าใจจับมือกันโอบกอดกันไปฟังเสียงเขานะครับ
ผมไม่ได้หลบเข้าซ้าย แต่น้องอะเขาเตือนผมให้ผมเนี่ยออกไปขวาในเลนนี้ไม่อันตราย เลนอันตรายผมเลยต่างคนแต่ผมเข้าใจน้อง
ผิดผมก็พยายามเข้าให้น้องเขาขึ้นไปอะแล้วที่ไปน้องเขาไม่ไปน้องเขาไปหน้าแล้วน้องเขาพยายาม
ให้ผมออกไปเลนนอก ไม่ให้วิ่งเลนซ้ายอาจเข้าใจกันผิดอะ แล้วเหตุการณ์ที่เอามือไป ปัดโทรศัพท์อะครับ อ๋อผมบอกไม่ให้น้องเขา
ผมไม่ให้น้องเขาถ่าย คือไม่มีอะไรกันแล้วล่ะคือจบไปแล้วล่ะ

ทางเปลี่ยนไปสุดท้ายโดนเปรียบเทียบปรับไป

ขับรถในช่องทางฉุกเฉินแล้วก็เดินทางกลับไป
คนโพสต์เองเขาบอกว่าเขาไม่ได้จะประจานแต่ว่าอยากจะเตือนอะ อย่าไปขับรถแบบ นั้น อืม คือ อยากให้คนรู้ เออว่าจริงๆแล้วไหล่ทางเนี่ยมันขับไม่ได้ มันเป็นช่องทางไว้จอดรถฉุกเฉินแล้วถ้าเกิดสมมติคุณวิ่งไหลทางแล้วมีรถจอดฉุกเฉินอยู่เนี่ยครับ